คุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้ากันต่อ

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเดินทางไปลำลูกกาไปธัญบุรี
ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้อง ศึกษาเส้นทางให้ดีนะครับ ค่ะ
เพราะบางส่วนของถนนเนี่ยมีการซุดตัวลง

แล้วก็ปิดการสัญจรชั่วคราวไม่มีกำหนด
กว่าจะซ่อมแล้วเสร็จเพราะขณะนี้
ถนนนั้นซุดตัวแล้วก็มีรอยร้าวเพิ่มมากขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นพบว่าบริเวณถนนเลน
ติดกับคลองสิบสามมุ่งหน้าไปยังลำลูกกาฝั่งตะวันออก
หลักกิโลเมตรที่ศูนย์บวกเจ็ดร้อยถึงศูนย์บวกแปดร้อยครับ
หมู่ที่ ห้า ตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีปทุมธานีเนี่ยนะครับ
ถนนก็ซุดตัวลงไป หนึ่ง เลน มีความลึก สี่ เมตร ยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร
แล้วก็เกิดรอยร้าวเพิ่มช่วงหัวท้ายที่สุดด้วยครับ
แล้วก็เริ่มมีรอยร้าวขึ้นอีกเลนเช่นเดียวกัน
อย่างที่เห็นนะครับนี่คือความลึกครับสูงกว่าตัวคนอีกนะครับคุณผู้ชม
ด้านนางทิตินันเจริญอาจปลัดเทศบาลเมืองสนั่นรัก
เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท
ก่อนจะปิดถนนกั้นเป็นพื้นที่อันตราย
แล้วก็นำป้ายสัญญาณไฟเตือนภายในเวลากลางคืนไปติดตั้งครับ
จากนั้นจะนำรถเครื่องจักรเข้าไปปรับระดับถนนอย่างเร่งด่วน
เพื่อป้องกันการซุดตัวเพิ่ม
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบทประกาศปิดเส้นทาง
ธัญบุรีลำลูกกาแบบไม่มีกำหนด
นางทิตินันเจริญอาจประหลัดเทศบาลเมืองสนั่นรักนั้นบอกว่า
สองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับระดับน้ำในคลองเริ่มลดระดับลง
พบว่าจุดที่เกิดเหตุเริ่มมีรอยร้าวมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
จนเกิดการซุดตัวช่วงบ่ายวันนี้เองนะครับ

ประชาชนครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ย้ำกันตรงนี้
หากจะต้องการเดินทางบริเวณดังกล่าว
ใช้เส้นทางถนนเรียบคลอง สิบสาม ฝั่งตะวันตกนะครับ
ในการสัญจรเดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปยังลำลูกกา
ไปยังธัญบุรีเป็นการชั่วคราวก่อนครับ